ที่ระยองเนี่ยคุณผู้ชมมันมีเรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เขาบอกว่าเขาโดนพ่อแท้
ข่มขืนเป็นสิบครั้ง โอ้ย ข่มขืนเป็นสิบครั้ง
จนถึงขั้นต้องไปหาผู้ใหญ่บ้านขอความช่วยเหลือ
แต่อีกมุมหนึ่งฝั่งคนที่เป็นพ่อบอกว่าไม่ใช่
ไม่ได้ข่มขืนเลยแค่ดุดุดาเฉยครับ
นี่คือหนุ่มพนักงานโรงงานวัย สามสิบห้า ปี เราต้องเบลอหน้าไว้หน่อยนะ
คนนี้แหละพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
เขาไปให้ปากคำกับตำรวจภูทรบ้านค่ายจังหวัดระยองเมื่อเย็นวานนี้ครับ
หลังจากลูกสาวของเขาเองไปแจ้งความว่าโดนเขาข่มขืน
คนพ่อเนี่ยบอกว่าเขาช็อกเลยนะช็อกมากกับเรื่องนี้
แต่เขาต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ก็เลยรีบมาเจอตำรวจทันทีเลย
เขาย้ำแบบนี้ว่าเขาไม่ได้ขืนใจลูกสาวตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด
เขายินดีพิสูจน์ทุกอย่างเพราะว่ามีพยานชัดเจน
ไอ้การที่ลูกสาวกุเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันรุนแรงสำหรับเขามาก

ตัวคุณพ่อตัวเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าน่าจะมาจากการที่ลูกเขาไม่พอใจที่โดนเขาตีอย่างแรง
เพราะว่าลูกเขาไปขโมยมือถือเข้ามา
แล้วเอามือถือเขาไปคุยกับเพื่อนผู้ชายอะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
คุยกับเพื่อนผู้ชายไม่พอมีการโชว์ของลับทางเฟซบุ๊กด้วยนะ

ที่ผ่านมาคุณพ่อบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยมักจะมีความผิดปกติ
เหมือนเป็นไบโพล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจอารมณ์แปรปรวนแบบสองคั่ว
เขาอยากจะพาลูกไปพบหมอแต่ดันมาเกิดเรื่องซะก่อนครับ
ส่วนช่วงเช้าวันเดียวกันเองผู้ใหญ่บ้านก็คือนางจินตนาบุญประเสริฐครับ
พาฝั่งลูกสาวเนี่ยไปแจ้งความ
แล้วก็บอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาเจอน้องคนนี้หลบซ่อนตัวอยู่บริเวณกอกล้วย
สอบถามเบื้องต้นครับน้องเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกพ่อแท้ข่มขืน
เป็นสิบครั้งในช่วงเวลาร่วมสองปีตั้งแต่อยู่ปสี่
ตอนนี้น้องเขาอยู่ป หกแล้ว น้องก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
อยากจะกลับไปอยู่กับคุณย่าที่จังหวัดสระบุรี
เบื้องต้นตำรวจก็เลยประสานเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองมาให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนครับ
ต่อมาครับแม่เลี้ยงของเด็กผู้หญิง มาถึงโรงพักเลย

เบลอไว้นะบอกว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ชอบกุเรื่อง แล้วก็ก่อปัญหาหลายเรื่องเลยจนโดนพ่อแท้ๆตีไปหลายครั้ง
แล้วแม่เลี้ยงของเด็กผู้หญิงยืนยันด้วยนะว่าเรื่องที่เด็กอ้างว่าโดนพ่อข่มขืนไม่เป็นความจริงครับ
ล่าสุดตำรวจบอกว่าขณะนี้ยังรอผลการตรวจพิสูจน์จากแพทย์
รวมทั้งผลการสอบสวนจากสหวิชาชีพได้ถึงจะสรุปคดีนี้ได้ครับ
ถ้าพบว่ามีความผิดจริงเนี่ยก็ต้องเรียกตัวคุณพ่อแท้มาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
และดำเนินคดีต่อไปต้องติดตามนะฮะคดีนี้
ค่ะ